ท่านประธานคะ รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
ได้แถลงนโยบายเกี่ยวกับการศึกษาในหน้าที่เก้าและหน้าที่สิบของเอกสาร
ทำให้เราเห็นภาพว่าระบบการศึกษาไทยนอกจากความท้าทายในเชิงปริมาณ
การศึกษาของไทยยังมีความท้าทายเชิงคุณภาพอีกหลายมิติค่ะ
นี่จึงเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของรัฐบาลใหม่ที่ต้องเร่งปฏิรูปการศึกษา
และเท่าที่ดิฉันได้ทำการศึกษาคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีก็พบว่า
รัฐบาลได้วางแนวทางในการมุ่งเสริมสร้างศักยภาพตามความถนัดของผู้เรียน
สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างรายได้และสร้างอนาคตค่ะ
ดิฉันขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดและข้อเสนอแนะในที่นี้ผ่านไปทางท่านประธาน
เพื่อให้ครอบคลุมการปฏิรูปการศึกษาที่กำลังจะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ค่ะ
สิ่งแรกที่รัฐบาลควรทำเพื่อการปฏิรูปอันดับแรกก็คือ
การกระจายอำนาจทางการศึกษาแก่ผู้เรียนค่ะ
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ที่ผ่านมาค่ะเรามาเข้าใจกันว่าการกระจายอำนาจทางการศึกษา
คือการถ่ายโอนอำนาจจากส่วนกลางไปให้ส่วนท้องถิ่นค่ะ
แต่สิ่งที่รัฐบาลใหม่ของประชาชนจะต้องตระหนักและมองไปให้ไกลกว่านั้นก็คือ
การกระจายอำนาจไปสู่มือผู้เรียนโดยตรงค่ะ
หากรัฐบาลใหม่จะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
แนวนโยบายการเรียนรู้มีรายได้ เรียนรู้ง่ายตลอดชีวิตจึงเป็นคำตอบค่ะ
เพราะผู้เรียนค่ะจะมีอำนาจสูงสุดในการเลือกเรียนตามความถนัด ความชอบ ความสนใจ
โดยไม่จำกัดอายุสถานที่เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ โลกยุคใหม่ค่ะ
เราเข้าใจกันว่าความรู้มีกว้างขวางลึกซึ้งและเกินกว่าห้องเรียนในรูปแบบปัจจุบันค่ะ
ท่านประธานคะ การสร้างแพลตฟอร์มใหม่นี้จะสร้างให้เกิดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์และออฟไลน์
โดยผู้เรียนเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้ และสามารถสะสมหน่วยกิตไว้ที่ธนาคารหน่วยกิตค่ะ
หน่วยกิตเหล่านี้ยังสามารถเทียบโอนกันได้ระหว่างการเรียนในระบบออนไลน์กับการเรียนในห้องเรียนค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ ประเทศก็นิยมทำกัน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ เกาหลี ออสเตรเลีย หรือแม้แต่กระทั่งอเมริกา
การส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
แพลตฟอร์มเหล่านี้ค่ะยังสร้างการสื่อสารการเรียนรู้ในรูปแบบเป็นเครื่องมือช่วยจับคู่การหางานให้กับผู้เรียนได้อีกด้วยค่ะ
ท่านประธานทราบไหมคะปัจจุบันมีแรงงานนอกระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า ยี่สิบ ล้านคนค่ะ
แรงงานนอกระบบเหล่านี้มีการศึกษาสูงสุดเพียงแค่ระดับประถมศึกษาเท่านั้น
เพื่อนำไปสู่การสร้างงานและสร้างรายได้ของรัฐบาลค่ะ
อย่างที่สองค่ะแนวทางที่ฉันเห็นว่ารัฐบาลควรจะตระหนักและให้เห็นถึงความสำคัญ
นอกจากการสร้างการเรียนรู้ให้ผู้เรียนโดยตรงก็คือการปรับปรุงหลักสูตรค่ะ
แกนการหลักสูตรเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรพิจารณาค่ะ
หลักสูตรในปัจจุบันค่ะเป็นการเรียนที่เน้นในกลุ่มแปดสาระการเรียนรู้แบบเดิม
เช่นกลุ่มนาตสินกระบี่กระบองลูกเสือหรือเนธนาลีอื่น
แต่เราควรเปิดให้เป็นการเรียนรู้ตามความสมัครใจค่ะ
จากวิชาบังคับให้กลายเป็นวิชาเลือกแบบเสรี
และกระทรวงศึกษาธิการควรตระหนักและเพิ่มตัวเลือกของวิชาเลือกเสรีให้มากขึ้น
ก็คือวิชาพื้นฐานทางด้านการเงิน การธนาคาร สิ่งแวดล้อม และกฎหมายพื้นฐาน
รวมถึงสิทธิมนุษยชนเป็นต้นค่ะ
เพื่อสร้างตัวเลือกที่หลากหลายในการเรียนและเหมาะสมกับผู้เรียน
เพราะที่ผ่านมาค่ะเราพบว่าวิชาที่เรียนเราไม่ได้ใช้
และวิชาที่ใช้เราดันไม่ได้เรียน
เพื่อให้นักเรียนเรียนในสิ่งที่ใช่และใช้ในสิ่งที่เรียนค่ะท่านประธาน
หลักสูตรที่มีประสิทธิภาพแล้วจำเป็นที่เราต้องพัฒนาคู่ขนานไปกับคุณภาพของครูค่ะ
ดิฉันจึงอยากเสนอให้การพัฒนาคุณภาพครู
เปลี่ยนบทบาทจากครูผู้ถ่ายทอดความรู้
เป็นครูผู้อำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนค่ะ
คืนความเป็นครูให้กับนักเรียน
โดยการลดภาระงานด้านต่าง
ไม่ว่าจะเป็นภาระงานด้านเอกสารการประเมินที่ไม่จำเป็น

เปลี่ยนระบบฐานการจัดเก็บข้อมูลกลาง
เพื่อให้กรอกครบจบที่เดียวในระบบของครู
เพื่อไม่ให้ครูต้องเสียเวลาค่ะ
จูงใจครูมากขึ้นด้วยการเพิ่มสวัสดิการค่ะ
ทั้งสวัสดิการการตอบแทนที่เหมาะสม
และการสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัย
เพิ่มความก้าวหน้าให้ครูโดยการประเมินครูตามเกณฑ์หลักที่เป็นธรรม
โดยอิงกับผลการสอนให้มากขึ้นมากกว่าเอกสาร
และสุดท้ายคือเพิ่มความการเรียนรู้

ดิฉันคิดว่าแนวทางการเพิ่มและลดสวัสดิการ
การเพิ่มสวัสดิการและลดภาระงานเหล่านี้
จะทำให้ครูกว่า สี่แสน อัตราที่มีอยู่ณปัจจุบัน
ตั้งใจสอนและปลูกฝังให้กับลูกหลานไทยค่ะ
ส่วนแนวทางสุดท้ายก็คือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนในปี สองพันห้า

และเด็กกลุ่มนี้กว่าร้อยละ ห้าสิบจุดสี่ มีรายได้ที่ต้องพึ่งพิงจากสวัสดิการของรัฐ
ปัญหาก็คือการที่เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นเพราะความยากจนค่ะ
ว่าถ้าเด็กไทยไม่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาเลย
ดังนั้นค่ะความสัมพันธ์ของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจจึงเหมือนไก่กับไข่ค่ะท่านประธาน
เพราะทั้งคู่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน
ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลใหม่จะต้องทำก็คือ
การเข้าไปตัดวงจรของความยากจนดังกล่าว
ด้วยการสร้างให้เกิดรายได้ใหม่ๆและเปิดโอกาสการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
และเพื่อให้เด็กไทยไม่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาค่ะ
ดิฉันอยากเสนอให้รัฐบาลใหม่ควรพิจารณาในสามเรื่องเร่งด่วนดังนี้ค่ะ
อย่างแรกค่ะ คือเพิ่มเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนแปรผันตามค่าครองชีพค่ะ
อันที่สองค่ะ ขยายมาตรการการลดลดหย่อนภาษีค่ะ
เพื่อเพิ่มการสนับสนุนเงินเข้าสู่กองทุนเสมอภาคทางการศึกษา
และสุดท้ายค่ะ มาตรการการออกฉลากเพื่อเพิ่มความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
มาตรการเหล่านี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้ทันทีโดยมติคณะรัฐมนตรีค่ะ
เพื่อเป็นการระดมเงินสนับสนุนทางการศึกษาและแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในระยะสั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สุดท้ายค่ะท่านประธาน ดิฉันอยากจะบอกว่า
แนวทางที่ได้อภิปรายไปนี้เนี่ยทำให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ร้อยเรียงกันและเชื่อมโยงโดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ
การปฏิรูปการศึกษาและการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าตลอด สี่ ปีข้างหน้านี้ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูป โดยเฉพาะมิติการศึกษาค่ะ
และที่ฉันเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ย่อมมีความตั้งใจอยากจะเห็นการศึกษาของประเทศเราดียิ่งขึ้น